ข่าวนี้หน่อยค่ะเพราะว่าคนก็ส่งกำลังใจให้กับหมอสอง ครับ

ที่บอกว่าเดินทางไปเที่ยวคนเดียวที่แอฟริกา

ที่ต้องตามข่าวนี้เพราะว่าเมื่อเช้า

ตอนที่คุณหมอมีการโพสต์ว่าจะเดินทางไปแอฟริกาใต้แอฟริกาเก้าประเทศนะคะ

มาแล้วฮะ ใช่คุณหมอเนี่ยเดินทางมาถึงช่วงสักประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ
มาจากไฟล์บินจากอาบูดาบีค่ะก็มาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วก็มีตำรวจรอรับเห็นไหมคุณหมอ
ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินสกรีนว่าหมอสองท่องโลก
คือก็มีหนวดมีเคราผมยาวนะคะ
แล้วรถสีดำคันนี้ก็เป็นรถของเจ้าหน้าที่ที่
เป็นรถที่มาจอดรอรับหมอสองค่ะ
ซึ่งหมอสองเนี่ยออกจากสุวรรณภูมิไปตอนประมาณสักเก้าโมงแปดโมงครึ่ง มีญาติ ครับ
มีคนสนิทเนี่ยมารอรับอีกภาพหนึ่งที่เห็นภาพแล้วก็
นี่ภาพนี้ค่ะดูสิญาติเข้าไปสวมกอดแล้วก็ร้องไห้
และสีหน้าสีตาเมื่อกี้ที่เห็นภาพเคลื่อนไหวของหมอสอง
หมอสองก็ดูอมยิ้มเล็กน้อยนะคะ

แล้วรถก็ขับออกไปถามว่าจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวหลังจากนี้คุณหมอสองจะต้องไปให้ข้อมูล
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะว่าข้อมูลตอนแรกที่หมอเคยให้สัมภาษณ์
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถูกลักพาตัวไป ยี่สิบห้า วัน
แล้วก็เพิ่งได้รับการปล่อยตัวมาช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
หลังจากนี้จะไปตรวจร่างกายจะไปตรวจสุขภาพทั้งกายทั้งใจเลยแหละ ครับ
แล้วหมอสองบอกว่าขอเวลาอีกหน่อยหนึ่งในการรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
จะมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
รอนะวันนี้วันอังคารใช่ไหมคะเดี๋ยววันพฤหัส
หมอสองจะมาชี้แจงทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้หมอสองปลอดภัยแล้วนะคะ